เขาบอกขออะไรก็ได้หนึ่งอย่าง

วันนี้ก็ขึ้นทะเบียนมีอายุถึง พันหกร้อย กว่าปี
นี้หนึ่งพันหกร้อยปี
รายการคชาพาพาไปดู

สิบสอง สรีระสังขารของพ่อท่านคล้ายวาจาศิษย์